เจ๊หงได้ไหมคะที่แกเลี้ยงหมาไว้สักประมาณห้าหกตัวอยู่บนคอนโด
แล้วสุดท้ายลูกบ้านของคอนโดทนไม่ไหว
ก็เลยต้องไปแจ้งให้นิติมาดูหน่อยนะครับ
เพราะว่าเลี้ยงแบบไม่ถูกสุขลักษณะค่ะเห่าเห็บเนี่ยเต็มเลยนะคะ
ก็มีการคือประกาศตามหาหาบ้านให้น้องนะคะ
แต่มีหมาหนึ่งเดียวที่เจ๊หองเนี่ยแกไม่ยอมให้ใครไปเลย
ก็คือตัวนี้ค่ะภูริดาเป็นหมาพันธิษบูนะคะ
แล้วสิ่งที่เจ๊หงทำคืออะไรรู้ไหมคะ
พาเข้าไปในรถนั่นน่ะซากหมานะคะ
ตระเวนขับรถไปเรื่อยแบบนั้นนะพี่เบิร์ต อืม
วันแล้วนะคะกลิ่นเนี่ยเหม็นคละคลุ้งเลย
สุดท้ายแล้วทางคนที่ดูแลคอนโด
ก็ต้องมีการแจ้งไปที่มูลนิธิวอชดอกไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่ง

ล่าสุดค่ะตำรวจสพปากคลองรังสิตก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็ได้ข้อมูลมาบอกว่าคือก่อนที่เจ้าภูริดาเนี่ยมันจะตายเนี่ยนะคะ
เจ๊หงเนี่ยแกพามันไปเที่ยวขับรถตระเวนออกไปเที่ยวไปเดินเล่น
จู่มันก็ช็อกแล้วก็ล้มลงอาการมาจากเกล็ดเลือดต่ำ
คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่เป็นพญาติในเม็ดเลือด
แล้วอาการเป็นมานานแล้วแต่ไม่ได้รักษานะคะ
สุดท้ายแล้วเกร็ดเลือดต่ำเกร็ดเลือดนี่มีความสำคัญนะ
ถ้ามันต่ำนี่คือตายได้ค่ะเจ๊หงค่ะสุดท้ายแล้วทำใจไม่ได้จริงจริง
ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ไอ้เจ้าภูริดาเลย
แกเอาเจ้าภูริดาเนี่ยคือเอาซากเนี่ยนะคะขับรถแล้วก็ออกไปจากคอนโด
ไปจอดไว้ที่บริเวณโรงเรียนวัดรังสิตปฐุมธานี
แล้วก็นั่งอยู่ในรถแบบนั้นนะคะแง้มกระจกลงเล็กน้อยแบบนี้เห็นไหมคะ
เจ้าหน้าที่ไปนะคะเคาะกระจกพยายามพูดคุยด้วย
ตอนแรกไม่ยอมลงมาสุดท้ายก็ยอมลงมานะคะ
แล้วก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่สุนัขสุดที่รักเนี่ยจากไปดู
ดูนี่เจ๊หงนะคะร้องห่มร้องไห้แบบนี้นะคะ
แล้วก็ไม่อยากเอามันไปฝังเพราะผูกพันกับมันมากจริง
ถึงอยู่กับซากมันฉันก็ยอมค่ะ

ออกมาจากรถนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่
นายกเทศมนตรีตำบลหลักหกนะคะ
เอามันไปฝังกลบแล้วก็เชิญพระมาบังสุกุลให้เรียบร้อยแล้ว
ใช้เวลาก็สักประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
เจ๊หงเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ก็เข้าใจว่ารักนะ
แต่เอาศพเอาซากมันไปตะเวนอย่างนี้มันก็ไม่ไม่ปกตินะฮะ นะคะ